ส่วนความคืบหน้าคดีฆ่าเยาวชนชายจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ล่าสุดนะครับตำรวจภูทรศรีนครินก็มีการนำตัวผู้ต้องหาสามคนที่เหลือ
ไปฝากขังนะครับส่วนสำนวนนั้นก็คาดว่าจะสรุปได้ภายในประมาณหนึ่งเดือนครับ
กรณีกลุ่มวัยรุ่นวางแผนฆ่าเยาวชนชายอายุ สิบแปด ปีพร้อมข่มขืนแฟนสาว ก่อนจะทำร้ายร่างกายแล้วก็โยนลงทิ้งเหวไปนะครับ
หลังตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพและรวบตัวสาวธอมเพิ่มอีกหนึ่งคน
พร้อมนำตัวผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนไปฝากขังที่สถานพินิจจังหวัดพัทธลุงไปแล้วนั้น
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกวิชัย วิชยานฤพล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง
นำตัวผู้ต้องหาที่เหลืออีกสามคนไปทำการฝากขังต่อสารพัทธลุง
คาดว่าจะสรุปสำนวนส่งอัยการเพื่อฟ้องต่อศาลนะครับ พิจารณาตัดสินได้เร็วที่สุดประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนหลังจากนี้ไปครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้ผู้ต้องหาทั้งหมดนั้นให้การรับสารภาพรวมทั้งเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบพยานวัตถุพยานแวดล้อมเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ
และเพื่อสะดวกในการทำคดีเนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นสองพื้นที่ คือในพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรศรีนครินทร์และสถานีตำรวจภูธรนายงจังหวัดตรังนะครับ
และเมื่อสอบสวนเหตุการณ์ส่วนใหญ่นั้นอยู่ในความรับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรศรีนครินทร์จึงได้ทำเรื่องเสนอขอต่อผู้บังคับบัญชาครับ
เพื่อให้สรุปสำนวนนะครับร่วมกันเพื่อเป็นการสอบสวนคดีเดียวกันโดยให้ตำรวจภูธรศรีนครินทร์นั้นเป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้ครับ